ห่วง ผมจอดเพราะผมห่วงไม่งั้นผมไป ก็ได้ ป่ะ แต่ถ้าสมมติว่านะ อย่าไปพูดฟังนะ
ปัดปัดปัด ไม่ไม่ไม่ผมผมผมผม ผมบอกว่า แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดสมมตินะ พอแล้วล่ะยังยังยังเอาลงโอเค

แกก็เก็บจริงๆแต่แต่แต่แกต้องไปหาหมอไปเช็คก่อน ไม่

ก็สมมตินะ ไม่ถ้าก็เห็นว่า เดี๋ยวผมไปดูเมียผมก่อน

ไม่ ไม่ถ้าเขา ให้เขาไปดูให้เขาไปดูเป็นเมีย

จีนอะ ไม่ใช่ จบจบจบพอพอพอ
มึงฟังดิ มึงไอ้เหลือ

เอา วันนี้ใครคุณจะทำ
ไม่เมื่อกี้กูเห็นมันแหกหักรถเข้าหาเราอะ ไม่แค่หักรถเข้าหาเรามันมามาโวยวายที่อะไร
ว่าการ
แรงรับผิดชอบบ่เหลือ
มาแล้วนะ แต่ว่าถ้าไม่ผิดเนี่ย

เป็นไงครับ ช่วยไม่ได้นะครับ ไปคุยกับ